วันนี้สามพ่อแม่ลูกครอบครัวหัวร้อน

หลังจากที่จอดรถในที่ห้ามจอด
ได้เข้าขอโทษตำรวจนะครับ

จากนี้ไปจะทำตัวให้ดีขึ้น
แต่ก็มีชาวมับตะพุธจังหวัดระยองที่มองว่าการขอโทษในครั้งนี้
ไม่มีความจริงใจแล้วก็มาขับไล่ที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ

พฤติกรรมของครอบครัวหัวร้อนในวันนี้ต่างจากวันที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิง
เมื่อพวกเขาตัดสินใจเข้าขอโทษรองสารวัตรจราจรสพมาพตาพุธจังหวัดระยอง
หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาระงับโทสะไม่อยู่
ต่อว่าด่าทอและทำร้ายร่างกาย

เพียงเพราะพวกเขาจอดรถในที่ห้ามจอด
จนมีคลิปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
ลุกลามบานปลายถึงขั้นชาวระยองไม่ต้อนรับ
ครอบครัวนี้จึงทนกระแสสังคมกดดันไม่ไหว
และยอมรับว่าเหตุการณ์ล่าสุดเป็นบทเรียน
เพราะผลที่ตามมาได้ไม่คุ้มเสีย
ตำรวจในนั้นจริงๆค่ะอยู่ในสังคมค่อนข้างยากแล้วก็ พอย้อนกลับไปดูตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า เราก็แรงมากเงี้ยค่ะเลยอยากจะขอโทษเขาด้วยด้วยความตั้งใจจริงๆ เมื่อการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้กองวิทยายึดถือ

วดขันวินัยจราจรให้ประชาชนในพื้นที่มาพตะพุธ
ทำให้เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ถือโทษโกรธเคือง

เพราะตำรวจไม่ได้เป็นคู่กรณีกับประชาชน
เพียงต้องการให้สำนึกและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ในทางที่ดีขึ้นเท่านั้น อยู่แล้วครับให้อภัยอยู่แล้วครับ ก็ต้องขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับที่เป็นกำลังแรงใจนะครับ ก็เป็นพลังที่จะให้เรา
แม้ตำรวจยืนยันว่าไม่ถือโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้น

แต่ไม่มีผลต่อการลดหย่อนผ่อนโทษ

และขณะนี้พยานได้เข้าให้ปากคำ

อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อส่งฟ้องต่อศาล ก่อเหตุสำนึกผิดจริงๆนะครับสำนึกผิดจริงๆเนี่ยเราก็พอจะให้อภัยกันได้ในฐานะส่วนตัวแต่ในเรื่อง
ความทั้งหมดนะครับ มันก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนของศาลนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเราจะเป็นเหตุบรรเทาโทษ หรือจะเป็นอะไรก็มันไม่ได้เกี่ยวกับพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาล การเข้าขอโทษเพื่อลดกระแสกดดัน

เมื่อชาวบ้านจำนวนไม่น้อยรวมตัวกัน

ตะโกนขับไล่ด่าทอครอบครัวนี้
เพราะเชื่อว่าเป็นการกระทำที่ไม่จริงใจ

ชาวบ้านยังนำน้ำมาล้างบริเวณทางเดิน
ซึ่งครอบครัวนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกไม่น้อย
เพื่อพิสูจน์ว่าจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน